ผมฝากเรียนผ่านไปทั้งท่านนายกด้วยนะครับ สมมุติว่า
สมมุตินะฮะผมสมมุติ รัฐบาลถอยไปอยู่ในสถานภาพ
ยังเป็นผู้จัดการทหารบกอยู่ ผมก็ยังไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรค
เสรีรวมไทยหรอกนะครับก็ยังเป็นอดีตผู้บัญชาการตำรวจ
แห่งชาตินะครับ ถอยไปตอนนู้น นะ
เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้สังกัดพักการเมืองใดทั้งสิ้นไม่มีนายกรัฐมนตรีขณะนี้
คณะมตรีขณะนี้ไม่มีสภาที่นั่งอยู่นะครับไม่มีรัฐธรรมนูญหกศูนย์
ไม่มีสสสสวสมมุตินะฮะแล้วก็เลือกตั้งใหม่
ตอนนั้น อยู่ ภายในปีห้าเจ็ดนะครับ นะผมขออนุญาตใช้เวลาของผมนะฮะ
เลือกตั้งใหม่ภายใต้รำนูนนะครับ ห้าศูนย์
ถ้าเลือกห้าศูนย์ พรรคเสรีรวมไทยก็ยังไม่มี
ยังไม่เกิด พรรคก้าวไกลพรรคใหม่ภายใต้รัฐธรรมนูญหกศูนย์
ไม่มีนะครับยุบทิ้งไปให้หมด นะ แล้วไปเลือกตั้งกัน
ผมโอเคนะ คุณวิยุทธ์โอเคไหมนะครับแต่เป็นมันเป็นไปไม่ได้
เพราะรัฐมนูลหกศูนย์ยังไม่ได้แก้ ใช่ไหมฮะยังมีอยู่แล้วจะเอายังไงครับ
ถ้าคิดไม่ออกผมก็คิดมาแล้วนะก็เสนออย่างนี้ครับ
การที่รัฐบาลถอยมาบอก ถอยคนละก้าวนะครับ
คือก้าวแรกอย่างนี้ครับ ให้รัฐบาลถอยหนึ่งก้าวก่อน
ยังไงครับ ก็ยอมให้แก้รัฐมนูลโดย ร่างนำร่างของประชาชนเนี่ย
นะมาเป็นหลักในการพิจารณานะครับแก้ไขกันไป
แต่ที่ผมจะขอ นักศึกษาทั้งหลายทั้งปวงก็ในเมื่อรัฐบาลเขายอมให้แก้ไขรัฐธรรมนูญแล้ว
นะครับนักศึกษาถอยได้ไหม นะ โดยแก้มันให้หมดตามที่เสนอ
ยกเว้นเรื่องการปฏิรูปสถาบันเท่านั้นนะครับก็ฝากทั้งรัฐบาลนะครับ
ฝากทั้งนักศึกษาลองไปคิดกันดูนะครับ ส่วนก้าวที่สอง
ผมก็กลับเรียนด้วยความจริงนะครับแล้วก็อย่างชัดเจนว่า
แม้จะยอมให้กล้าแก้ไขรัฐมนูลอย่างที่ผม
กราบเรียนมาเมื่อสักครู่นี่ก็จริงนะครับ แต่หากคุณประยุทธ์
ยังยืนทะมึนอยู่เบื้องหลัง เนี่ยท่านว่าจะแก้ได้ไหมครับ
ผมว่าไม่มีทางเพราะคุณประยุทธ์ก็ยังคุมคณะมนตรีอยู่
คุมพักฝ่ายรัฐบาลอยู่คุมสวอยู่นะครับ
มันจะไม่มีทางแก้ไขปัญหาได้หรอกครับเพราะฉะนั้นคุณประยุทธ์นะครับ
นะ นายกรัฐมนตรีนะครับ ตามระบอบประชาธิปไตยเนี่ย
เขาเป็นได้แค่สี่ปีนะครับแล้วก็ต้องเลือกตั้งใหม่
และส่วนใหญ่ก็จะอยู่ไม่ครบสี่ปีด้วยนะครับแต่คุณประยุทธ์เนี่ย
เป็นมาหกปีเต็มแล้วขึ้นปีที่เจ็ดแล้ว
คุณรู้จักพอได้ไหม นะ อิ่มหรือยัง การกับการเป็นนายกรัฐมนตรี
ยังไม่อิ่มอีกเหรออำนาจนี้นะครับ ถ้าคุณรู้จักพอนะครับ
คุณต้องเสียสละนะครับ ต้องลาออกอย่าเสพติดอำนาจนะครับ
บ้านเมืองมันจะได้สงบเรียบร้อยยิ่งขึ้น นะครับ
ถ้าคุณประยุทธ์ลาออก นักศึกษาเอาไหมหยุดชุมนุมนะครับ
เอากันแฟร์อย่างนี้นะเอาผมแถมไปด้วย
คุณประยุทธ์ลาออกใช่ไหมสภายังอยู่นะครับ
ผมลาออกด้วยอีกคนก็ได้เอาไหมนะครับคุณประยุทธ์นะครับ
ครับผมเสนอมาอย่างนี้นะครับ มันก็จะเวียนกลับ
เวียนกลับมาสู่ข้อข้อเสนอเดิมของผมสี่ข้อเนี่ย
ที่เรียกร้องให้คุณประยุทธ์ลาออกนะครับให้ความเห็นชอบ
บุคคลสมควรที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตามมาตราร้อยสองร้อยเจ็ดสิบสอง
แก้ไขรำนูลโดยนำร่างของประชาชนมาพิจารณา
แล้วก็ยุบสภาจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ นะครับ นะ
ตอนนี้คุณประยุทธ์ พร้อมจะลาออกไหมครับ ถ้าลาออก
เราก็จะเดินหน้าประเทศเราไปได้ ถ้าคุณประยุทธ์ไม่ลาออก
คุณอนุทินล่ะครับ คุณจุลินยังนั่งอยู่เปล่า นะครับ
ลาออกตั้งแต่วันนี้เลยเดี๋ยวผมจะให้คนไปยื่นหนังสือให้
นะครับเอาไหม นะครับบ้านเมืองจะได้สงบสุขจะได้ไปได้นะครับ